เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวโดยใช้บริการรถสาธารณะค่ะ
ไปด้วยรถไฟแล้วก็เป็นการท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมด้วย
ส่วนที่จะไปที่ไหนนะคะ ตามไปชมพร้อมๆกันจากรายงานเลยค่ะ
ออกสตาร์ทมุ่งหน้าจากสถานีรถไฟกรุงเทพหรือหัวลำโพงสู่กบินทร์บุรี
ทริปนี้ค่ะเราเลือกโดยสารรถไฟชั้นสอง โอท็อปเทรนติดแอร์ด้วย เย็นเย็นค่ะ
ชั่วโมงกว่าก็ถึงสถานีรถไฟปราจีนบุรี
จุดนี้เราต้องเปลี่ยนจากรถไฟเป็นรถบัส แล้วเดินทางไปยังวัดแก้วพิจิตร
ระยะทางจากตรงนี้ประมาณ สาม กิโลเมตรค่ะ
วัดนี้ติดริมแม่น้ำบางปะกง และที่สำคัญเป็นพระอารามหลวง

ต่อมาเจ้าพระยาอภัยภูเบศก็ได้สร้างอุโบสถเพิ่มเติม
รวมทั้งนำสถาปัตยกรรมและการตกแต่งภายในอาคาร
ผสมผสานแบบไทยจีนยุโรปและเขมรเข้าไว้ด้วยกัน
พระประธานคือพระอภัยวงศ์เป็นพระพุทธรูปประทับขัดสมาธิเพชร
ภัยวงศ์คู่กับโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร
อาคารสีเหลืองสถาปัตยกรรมยุโรปแบบบาร็อก
ลายปูนปั้นประดับซุ้มประตูหน้าต่าง ไปจนถึงการตกแต่งภายในที่ยังคงรูปแบบเดิมไว้ทุกกระเบียดนิ้วของตึก
ตึกเจ้าพระยาอภัยภูเบศก็ถือว่ายังคงเสน่ห์แบบไม่เสื่อมคลายค่ะ
ดึงดูดให้คู่รักหลายๆคู่เข้ามาถ่ายพรีเวดดิ้งบนฉากหลังที่เปี่ยมไปด้วยประวัติศาสตร์
เช่นเดียวกับบัณฑิตจบใหม่ที่เลือกมุมเหมาะๆแชะภาพกับชุดครุยสวยๆ
นักท่องเที่ยวเองก็สนใจในโซนจ่ายยาสมุนไพรกันอย่างคราคร่ำ
กับเหล่าวัตถุดิบปรุงยาพร้อมกับสรรพคุณให้ศึกษาค่ะ
ในวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้นะคะนักท่องเที่ยวก็จะเดินทางมาชมความงาม
แล้วก็รวมถึงการศึกษาประวัติของเจ้าพระยาอภัยภูเบศค่ะ
สำหรับวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะที่เป็นวันธรรมดา
ก็จะมีหน่วยงานต่างค่ะเดินทางมาศึกษางาน
ซึ่งเฉลี่ยนะคะก็ประมาณ หนึ่งถึงสองร้อย คนต่อวันค่ะ
ที่แม้ว่าไม่ใช่หน้าดอกไม้นะคะ
แต่ก็ยังมีความเขียวชะอุ่มของต้นไม้นานาพันธุ์
ให้เราได้รับความเย็นและความสดชื่นค่ะ
นี่เป็นหนึ่งในห้าเส้นทางที่การรถไฟแห่งประเทศไทย
ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
เพื่อนำเสนอรูปแบบการเดินทางท่องเที่ยวอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ
ซึ่งจะใช้ระบบขนส่งสาธารณะอย่างรถไฟนี่แหละค่ะ
ช่วยกระจายรายได้จากการท่องเที่ยว
ผนวกกับสินค้าโอท็อปสู่ภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและท้องถิ่นด้วย
เขมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวเทรัฐทีวี รายงาน